ถ้าสมมุติเราเอาเรื่องเซ็กซ์เป็นหลักปุ๊บ ครับ
โรคติดต่อมันอาจจะตามมา ครับ
ถามพ่อหมอว่ามีดวงเฉียดโลกเกี่ยวกับทางเพศไหมฮะ
เอาแค่โรคภัยไข้เจ็บก่อนก็ได้เอาโรคภัยไข้เอา
เกิดวันเสาร์ ดาวประจำตัวดาวอังคาร

ดาวประจำตัวเนี่ย เป็นดาวที่เป็น

แปลว่าแก่เกินแกงตั้งแต่เด็ก

อยู่ในเรือนอาทิตย์ เป็นมูระ
อายุยืนมาก
ไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ติดโรค
เวลาพี่เที่ยวบ่อยกลัวพลาดบ้างไหม

เราจะมาเดี๋ยวภาพลักษณ์ผมเปลี่ยนนะดิ
ไม่เปลี่ยนโถพี่จะได้เป็นอุทาหรณ์สอนน้อง

เนี่ยดำรงชีวิตมาตั้งแต่ตั้งแต่

เคยไปเที่ยวไม่เกิน

สัมพันธ์สวาทกับใครเนี่ย
ต้องเรียนรู้เหรอ ไม่ใช่ ต้องรัก

ไม่ใช่ว่าเราจะได้มาด้วยเงิน

เราอยากมีความสุข ใช่ไม่ใช่ว่าเราแบบโอ้ดีว่า

เราก็อยากมีความสุขเต็มที่เพราะฉะนั้นถ้า
พี่สอนพี่สอนน้องพี่สอนลูกมด

แต่ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามากัน
แสดงไปจบ ถูกต้อง

ผมว่าทุกอย่างเนี่ยฟ้าลิขิตมาหมดแล้ว

แต่ว่าใจเฉพาะของพี่ปังต้องเป็นอย่างนี้

เขาไม่ได้ใช้ชีวิตบนความน่ากลัว

ก็ไม่ธรรมดานะครับพูดถึง พี่ปัง
ประสบการณ์ความรักนี่เรียกได้ว่า

คนเจ้าชู้เป็น แฟน นี่ไง
นี่ไง ถ้าดวงไม่ตกจริงไม่ได้นะ
แหม อย่าไปว่าดวงตกสิ

ไอ้เจ้าชู้น่ะเจ้าชู้ไปเถิด แต่มันอาจจะเกิดมาหยุดไอ้ความเจ้าชู้ตรงเธอก็ได้
มีมีต้องมั้ยเพราะคนเจ้าชู้นั่นน่ะย่อมเป็นคนที่มีความสุข
และพร้อมจะเสิร์ฟความสุขและก็พร้อมในทางกำลังทรัพย์นะ
เพราะคนที่จะเจ้าชู้ได้มันต้องเป็นคนช่างพูดช่างคุย สนุกตลกโปกฮาให้ความสุขได้นานาประการ
เพราะฉะนั้นคนเอางี้เอาพื้นทั้งชีวิตดีกว่าว่าราศีไหนที่น่าจะได้แฟนคนที่เป็นเจ้าชู้มาเป็นแฟน
ทั้งชีวิตเลยเนี่ยราศีมังกร เพราะราศีมังกรเป็นราศีที่จริงจังกับชีวิต
เครียดโบราณค่ำคึอยู่กับสิ่งโบราณอย่างนี้นะ
อึ้งเหรอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้แฟนเป็นคนตลกโปกฮาสนุกสนานเนี่ยดี
แต่ปีนี้คนที่จะมีคนที่ควรจะได้แฟนเจ้าชู้หรือมีเสน่ห์เนี่ย
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะรับได้ป่ะนะอันนี้เรื่องเราแค่ทายว่าควรจะนะ อืม

พัก ก็ทำให้ความรักนั้นผลิดอกและออกผล เกิดความชื่นฉ่ำและชื่นบานจริงไหม แค่บางคนเนี่ยแบบไม่ต้องพูดอะไรแค่เห็นหน้าปุ๊บเนี่ย ราศีสิงห์กับราศีกุมเนี่ยก็มีเกณฑ์จะได้เจอคู่เพราะฉะนั้น ราหูเข้ามาเนี่ยมันต้องได้คู่ที่หลากหลายหลากหลายก็แปลว่าหลากหลาจริง ถูก สิงห์กับกุม ยอารมณ์อรรถรส เพราะฉะนั้นจากนี้จะเจอจะเป็นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรแต่จะอยู่ รวมทั้งเจ้าชู้อยู่ในนั้นด้วย

พฤษฐพิจิกพฤษฐพิจิกพฤษฐพิจิกพฤษฐพิจิกพฤษฐพิจิกพฤษฐพิจิกพฤษฐพิจิกพฤษฐพิจิกพฤษฐพิจิกพฤษฐพิจิกพฤษฐพิจิกพฤษฐพิจิกพฤษฐพิจิกพฤษฐพิจิกพฤษฐพิจิกพฤษฐพิจิกพฤษฐพิจิก
ถ้าทำธุรกิจทั้งกีฬาก็อยู่ในธุรกิจร้องเพลงร้องเพลงอันนี้เราก็รู้อยู่แล้วมันอยู่ในมันอยู่ในอาชีพอยู่แล้วร้านอาหาร

เลยร้านนั้น ธุรกิจนั้นเกิดเลย อืมอืม พี่ปังอยู่ดีๆมาเป็นสุเมธแอนด์ปังได้ยังไงอะ อืม เออเป็น จริงๆอะจริงๆจริงๆจริงๆใช่ครับผมจริงๆที่จริงๆ เป็นความโชคร้ายของพี่สุเมธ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

แล้วก็เจอกัน แล้วก็ชวนกลับชวนไปเล่นดนตรีกลางคืน เออ
ตอน เออต่างหากไม่เกี่ยวกับใครเลย ก็ไปเล่นกันเอง ข้างนอกกัน ค่ะ
เล่นอยู่นานไหมกว่าจะได้ทำเป็นอัลบั้มของเรา
ประมาณสักเดี๋ยวนะ น่าจะสัก สามสี่ ปี
แล้วก็มาทำอัลบั้ม เป็นสุเมธแอนด์เดอะปังอันแรกเลย ใช่ ใช่ครับ

ก็เขาบอกว่าเพลงไม่ดังแต่ฟังดีครับผม

ผมเป็นนักแสดงตั้งแต่ผมก่อนออกอัลบั้มอีกนะครับ ครับ

อย่าเรียกว่าดาราครับเขาเห็นหน้าตาประหลาดมากกว่า
บอกไอ้นี่หน้าตาประหลาดเออไปทำ ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย เล่น เอ็ม วี
ที่สำคัญอีพี่เมฆเป็นลูกน้องด้วย

ร้องเพลงเล่น เนาะมัน ชอบหมดเลย

ตามดวงเนี่ยเขาเกิดมาเพื่อดังแบบนี้
ดังแบบไม่ใช่ดังแบบเป็นซุปเปอร์สตาร์
แต่ดังอยู่ในความทรงจำและดวงชะตานี้
จะผุบโผล่อยู่ตลอดกาล
สาธุขอให้เป็นเช่นนั้นครับผม

กลัวจะกลัวจะผุบไปตั้งแต่มีข่าวนี่แหละครับผม
อยากจะบอกเนอะบอกไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย

ไงดีช่างมันเถอะโอเค รู้แล้วนะเขารู้แล้ว มันผ่านไปแล้ว
ตอนที่เป็นข่าวพี่เครียดคนอย่างพี่เครียดน้ำตา

ให้ตัวเองมีความสุขโดยที่
ไม่เดือดร้อน คนอื่นนะครับ ไม่เดือดร้อนคนอื่น
อีกอย่างคือกระตันยูกับผู้มีพระคุณ